ว่าแล้วมาต่อข่าวนี้เลยดีกว่า
อย่ามาเล่นกับไฟร้อนมันไม่ดี
โอ้โหเพลงนี้ของน้องพีพีกรีดคุณผู้ชม
เอาออกจากหัวดิฉันหน่อย

เออทำไมพีพีดูแซ่บจังเลยอะ

พี่พีตอบหน่อยจ้า
โอ้แซ่บโอ้แซ่บ

ส่วนเรื่องดราม่านะคะที่แฟนคลับพีพีไม่พอใจ
ที่พี่ใหม่เดวิกาเรียกว่าลูกสาวเนี่ย
จริงพีพีได้โทรไปเคลียร์กับพี่ใหม่แล้วนะคะ

เข้าใจแฟนคลับเข้าใจพี่ใหม่ด้วยนะคะ
จะเรียกพีพีว่าอะไรก็ได้ค่ะ

แล้วก็เรื่องประเด็นนี้พี่รู้สึกว่าจะ

ถ้าอยู่ในแบบขอบเขตของความหวังดี

อาจจะโดนแบบเอ่อ อะไรต่าง